คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้มาดูความเคลื่อนไหวของคุณปอ
ครับ นี่นะคะในปอเนี่ยนะคะคือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าคุณปอกับภรรยาก็คือคุณเบ้นพริกไทย
ไปทำพิธีบวงสวงใหญ่ครบหกสิบปีเมืองโบราณที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้ค่ะ
พิธีนี้มีพระอาจารย์เทพนรินชินรังศรีเป็นประธานในพิธีนำสวดนะคะ
คือคุณปอเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์นะคะ
ก็มาขอคำปรึกษาจากพระอาจารย์ท่านนี้ตลอดเลย
พิธีบวงสวงจัดยิ่งใหญ่ที่ลานหน้าพระที่นั่งสรรเพชรประสาทเมืองโบราณตั้งแต่เช้าหกโมงครึ่งเมื่อวาน
ก็ใส่เสื้อเชิดสีขาวสีหน้านิ่งเฉยก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
ทั้งคู่ก็มาทำพิธีบวงสวงอะนะคะก็ภาพที่เห็นเหมือนกับว่า
จะทำให้เห็นได้ว่ากระแสข่าวเฉาอะไรต่างพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณปอกับภรรยาอะไรแบบนี้
มันก็มีกระแสข่าวหลายอย่างขออนุญาตไม่ไปพาดพิงก็แล้วกัน
แต่ภาพเหล่านี้หลายคนที่เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่ามันก็เหมือนกับเขาก็ยังยังปกติ
ยังไปไหนมาไหนด้วยกันออกงานด้วยกันความสัมพันธ์ยังดีอยู่
ก็ยังไปทำบุญด้วยกันอยู่ ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้สังเกตการณ์นะคะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณปออยู่ในโรงทานมีคนที่ไปร่วมพิธี
คงจะดูข่าวแล้วก็จำได้ เดินไปคุยเดินไปถามเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา ครับ
คุณปอก็เหมือนกับเปลยว่าผมไม่เข้าใจทำไมเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้
ผมตั้งใจทำดีทำบุญให้เพื่อนตลอดนะประมาณแบบนี้อืม
แต่คนไปทักเยอะมากพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะไปทักทั้งคุณปอทั้งคุณเบนพริกไทยอะ
ทั้งคู่ก็เลยขอปลีกตัวออกไปไปคุยกับพระอาจารย์นะคะ
ก็ธรรมดามันเป็นข่าวดัง ใช่ใช่คนก็จำได้คนก็ต้องไปถาม
ขนาด คนเจอเราสองคนอะไปไหนมา ไหนคนถามอย่างเดียวเลยคดีคุณแตงโมเป็นยังไง จะเป็นยังไงใช่ไป ไหนทุกคนถามหมด นี่ ครับเออจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมก็ คุณปอไปไหนก็แน่นอนคนก็อยากจะถามนั่นแหละใช่ไหม
พระอาจารย์ก็เหมือนกับเปลยขึ้นมาว่าอะไรถูกก็ว่าไปตามถูกอะไรผิดก็ให้รีบแก้ไข
ครับมีแหล่งข่าวที่อยู่ในพิธีบวงสวงให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คุณปอเป็นนักธุรกิจสายมู ก็คือชอบไปทำบุญอะไรแบบนี้นะคะ อ๋อเลยฮะ
ไปทำบุญตามสถานที่ต่างที่มีพระเกจิพระอาจารย์ชื่อดังอะไรแบบนี้
ครับพิธีบวงสวงที่คุณปอไปเมื่อวานนี้ก็คือ
เพราะพระอาจารย์เทพนรินชินรังศรีอะค่ะก็เป็นคนที่คุณปอเคารพอะนะคะ
คุณปอเองเหมือนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะก็ไปกราบท่าน
ก็ท่านก็ได้มีการรดน้ำมนต์ให้อะไรแบบนี้ค่ะ พอช่วงรอพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ก็มีการรำถวายเทพเทวดาคุณปอก็เดินเข้าออกบริเวณพิธี
สองสามรอบนะคะครับคุณปอกับคุณพริกไทยก็อยู่ที่โรงทาน
ก็อยู่กันจนแบบถึงดึกอะค่ะไปตั้งแต่เช้ายันดึกอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่เมืองโบราณขอข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ด้วยความที่เมื่อวานเป็นวันหยุดครับก็เลยต้องลองถามเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานขององค์กร
งานบวงสวงอะนะคะเขาบอกว่าคือจริงแล้วงานบวงสวงใหญ่มีแปดครั้ง ครับ
ครั้งนี้ที่เห็นว่าคุณปอกับภรรยาไปร่วมงานเป็นครั้งแรกทางงานไม่ได้เชิญคุณปอแบบเป็นการส่วนตัวนะคะ
อืมไม่ได้แบบตั้งใจเชิญคุณปอแต่คุณปอเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ครับ
ก็เลยมาร่วมพิธีด้วยแรงศรัทธาส่วนตัวค่ะ อ่า อ่าท่านผู้ชม